นี่คุณตานะคะกับคุณยาย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สี่ พฤศจิกายนวันนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
จับได้แล้วนะจับได้แล้วขออนุญาตอ่านชื่อเลยนะคะ
บุญเยี่ยมระยับศรีค่ะผู้ต้องหาคดีมอมยาลักทรัพย์คุณตารงกับคุณยายลำดวน

เปิด เคลียร์ปืนเคลียร์ปืนเคลียร์ปืนเคลียร์ปืน
เก็บปืน กุญแจมือ กุญแจมือมือไขว้หลังเก็บปืน
ครับเจ๊ปืน ไหนโทรศัพท์เมื่อเย็นอยู่ไหน โทรศัพท์
นี่ค่ะตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา

เพื่อจับตัวนายบุญเยี่ยมระยับศรี
คนที่ไปวางยาพิษให้กับคุณตาคุณยายนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ไปจับได้ที่รีสอร์ทในอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วอะคุณ

ห้าทุ่มสิบพฤศจิกายนนะคะ

พฤติการของนายบุญเยี่ยมเนี่ยนะ

แต่การกระทำเนี่ยสงสัยต้องมีคนมาเยี่ยมที่คุกนั่นแหละค่ะ

นายบุญเยี่ยมคนนี้ไปกับลูกชายวัยสิบสองปี
มาที่บ้านคุณตานรงมาที่บ้านคุณตารงกับคุณยายลำดวน
คนเขาเป็นพี่น้องกันนะตารงกับยายลำดวนเนี่ย
มาถึงเสร็จปุ๊บก็ทำทีถามหาพ่อกิมเลี้ยน
สามียายลำดวนที่ตายไปแล้วแล้วก็ชวนตารงดื่มเหล้า
ซึ่งเหล้าเนี่ยเป็นเหล้าที่นายบุญเยี่ยมพกไปเอง

ล้มลงไปนอนหงายน้ำลายฟูมปากทันที
ส่วนยายลำดวนเนี่ยถูกบุญเยี่ยมจับที่แขน
ก็ล้มลงขยับตัวไม่ได้เหมือนกัน
แล้วบุญเยี่ยมก็ขโมยทรัพย์สินคุณตาคุณยายไปเลย

คือตำรวจเนี่ยเขาก็จะไล่ดูจากเรื่องของการใช้ทรัพย์สินที่ขโมยไปถูกไหมคะ
ปรากฏว่าไปเจอว่ามีการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ใช้อยู่ในพื้นที่อำเภอสนามชายเขตแล้วก็อำเภอแปลงยาว

ทีนี้มันขโมยรถมอเตอร์ไซค์คุณตาไปด้วย
รถมอเตอร์ไซค์คุณตาเนี่ยสีแดงใช่ไหมคะ
เขาเอาไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินที่ร้านรับซื้อรถในอำเภอสนามชายเขต
แล้วเอามอเตอร์ไซค์น้ำเงินคันนี้ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ที่สระแก้ว
ตำรวจเลยตามไปจับได้ค่ะ
เพราะก่อเหตุซ้ำๆเดิมๆเนี่ยนี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
ของกลางเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตารงของยายลำดวนก็เจอ
แต่เจ้าตัวปากแข็งนะบอกว่าขโมยของอย่างเดียวไม่ได้วางยาเขา
ตายายไปทำไปทำงาน ห้องไปห้องเช่าไป ก็จะไปหาคนรู้จัก เช่าห้องอยู่ที่ไหนก่อนก่อนที่จะไปไปที่บ้าน ห้องพักสนามใจเขตครับผมดูว่าแกแกก็มีเหล้าตามตามแกกินเหล้านะ กินแล้วก็ตามแกดูคนเดียว ก็ให้แกกินด้วยกันแกก็มอง แล้ว
สมอะไรให้เขากิน ไม่มีครับไม่มีเหมือนกันครับ

เบื้องต้นค่ะตรวจสอบดูบุญเยี่ยมนี่ก็ประวัติยาวอยู่นะ

หมายจับคดีตารงกับยายลำดวนที่สพท่าตะเกียบฉะเชิงเซา
เพราะว่ามีหลายคนนะคะ
ที่หลายพื้นที่ที่ต้องมาตามไปดำเนินคดีต่อเลยนะคะเนี่ย

คนนี้คือเป็นลูกคุณยายแล้วก็เป็นหลานคุณตา
ขอบคุณคุณตำรวจที่จับตัวคนก่อเหตุให้ได้ในที่สุดนั่นเองครับ